เรื่องของฟุตบอลก็ต้องพูดถึงกันหน่อยเพราะว่าอะไร
เรื่องของเกมกีฬาครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาแข่งขัน
แต่ว่าช่วงนี้ต้องรอหน่อยรออาจจะมีเบื่อบ้าง
หลายคนคิดถึงฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นผมพาธีรศิลป์แดงดามาพูดคุยกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยคุณผู้ชมจะได้หายคิดถึง
ซึ่งเขาก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าหวังว่าไทยนั้นจะผ่านไปเล่นในรอบสิบสองทีมสุดท้าย
กับศึกฟุตบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชียนะครับ
ซึ่งธีรสินแดงดาเนี่ยเปิดเผยผ่านวีดีโอออนไลน์นะครับ
เขารู้สึกคิดถึงฟุตบอลมากมากครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้มีโอกาสได้ซ้อมแบบเต็มทีมเลยนะครับแล้วก็นโยบายของทางญี่ปุ่นเนี่ย
จริงช่วงนี้ก็เริ่มให้ทีมฟุตบอลนั้นสามารถฝึกซ้อมได้แล้วนะครับ
แล้วก็หวังว่าจะสามารถมาเตรียมความพร้อมแล้วก็หวังว่าตัวเองนั้นจะพร้อมมากที่สุด
ตอนนี้ก็รักษาสภาพร่างกายให้ดี
ส่วนประเด็นของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ยังเหลืออีกสามนัดสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลดีที่ทำให้ไทยนั้นมีเวลาในการเตรียมทีมเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาแทคติกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ซึ่งสามเกมสุดท้ายโอกาสยังคงเปิดกว้างนะฮะ

แต่ก็ยอมรับว่าโปรแกรมที่ยังไม่แน่นอน

การแข่งขันจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับ
ที่อากิรานิชิโนเองก็ไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ
แต่ก็เน้นให้ผู้เล่นทุกคนรักษาสภาพร่างกายอย่างต่อเนื่อง
และหากเป็นไปได้ก็อยากจะพาทีมชาติไทยเนี่ย

หวังจะกลับมาเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกสักครั้ง
ซึ่งหากมันเกิดขึ้นจริงก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมนะครับ
นายปฏิสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็มีทางทิตาวีกับทิตาธรอักษรศรี
ร่วมกันนำเข้ากล่องจำนวนห้าร้อยกล่องนะครับ
แล้วก็น้ำดื่มสองร้อยห้าสิบแพ็คมาบริจาคให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนการทำงานในช่วงวิกฤตสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยนายพาทิศเนี่ยก็กล่าวว่านี่ก็นับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
โครงการช้างศึกทำด้วยใจส่งให้โรงพยาบาล
ด้วยการนำอาหารและน้ำดื่มครับมาบริจาคให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ให้หายเหน็ดเหนื่อยจากวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ขณะที่สองนักเตะฝาแฝดทั้งทิตาวีและธิตาทรครับ
กล่าวถึงความรู้สึกนะครับที่ตัวเองได้มาแสดงฝีมือในการทำเมนูเด็ด
นะครับก็คือกุ้งอบเกลือแล้วก็ข้าวกล้องนะครับ
มาบริจาคในครั้งนี้ว่าเป็นเมนูที่ตัวเองชื่นชอบ
คุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่สมัยยังเด็กครับเลยตั้งใจทำ
เพื่อมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ

เพราะว่าเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ผู้สาประตูทีมชาติไทยเนี่ยยังอยู่ญี่ปุ่นนะ
จะโชว์การทำข้าวแกงกะหรี่ไข่ออนเซนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไปบริจาคให้กับที่โรงพยาบาลทรวงอกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมด้วย
แต่จะบริจาคกันยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ